คุณผู้ชมคะตรวจสอบกันต่อค่ะที่เพชรชบุรีค่ะ

เพราะว่าดาบตำรวจใช้อาวุธปืนยิงภรรยาหลายนัดเลย
ส่วนน้องของดาบตำรวจก็พยายามห้าม

หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ใช้ปากกระบอกปืน
หันเข้าหาตัวเองแล้วก็ยิงตัวตายตาม
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
เห็นศพพ่อแม่จมกองเลือดอยู่นะคะ

เมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณเย็นค่ำค่ะ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักที่ตำบลท่าไม้รวก
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีสองราย

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอร่างของนางอารีทับเปลี่ยนอายุสี่สิบปี
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวนุ่งกางเกงยีนขาสั้น
นั่งเสียชีวิตอยู่ประตูหน้าบ้านนะคะ
แล้วสภาพศพเนี่ยโดนยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมตามร่างกายหลายแห่งเลย
ห่างออกไปก็พบร่างของดาบตำรวจอำนาจรานบัวอายุห้าสิบปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพคลองวาน
ช่วยราชการเป็นตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
สภาพศพคือถูกยิงที่บริเวณขมับนอนจมกองเลือด
ข้างศพก็ไปเจออาวุธปืนขนาดเก้ามม.
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงในหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่ก็ไปพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมห้าปลอก

แล้วก็เจอกระสุนขนาดเดียวกันนะคะตกอยู่ในบ้านสองลูก
เจอผู้บาดเจ็บค่ะที่ถูกกระสุนปืนจากเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกัน
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ชื่อว่านางอำนวยบุญเต็มอายุสี่สิบเก้าปี
นางอำนวยเป็นน้องของตำรวจ
ก็โดนยิงเข้าที่บริเวณก้นหนึ่งแห่งนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามลูกชายของผู้ตาย
คือนายอัธนบรานบัวอายุสิบเจ็ดปี

ผมกับพ่อแม่แล้วก็น้องชายอีกคนนึง

ทีนี้พอมาถึงที่บ้านที่เพชรชบุรี

แล้วก็ให้คุณอาก็คือนางอำนวยคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็นั่งคุยกันอยู่ด้านหน้าประตูตามปกติอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพ่อเอาอาวุธปืนออกมากระหน่ำ
ยิงแม่หลายนัดจนแม่นอนแน่นิ่งเลยนะ
น้องพ่อคือคุณอาอำนวยเนี่ยเห็นก็เลยรีบเข้าห้าม
คุณอาก็โดนลูกหลงเข้าที่ก้นหนึ่งนัด
หลังจากนั้นพ่อก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ที่ยิงแม่ยิงอาเนี่ยนะหันปากกระบอกปืนมา
ยิงตัวเองเสียชีวิตต่อหน้านะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าดาบตำรวจอำนาจ
อาจจะเกิดอาการเครียดด้วยเรื่องส่วนตัว
หลังจากนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำนางอำนวย
น้องสาวของนายอำนาจผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะ
ว่าตอนที่นางอำนวยกำลังบีบนวดให้พี่ชายเนี่ย
ไม่รู้ว่านางอำนวยเล่าหรือว่าระบายความในใจอะไร
พี่ชายฟังเพราะว่าเท่าที่สอบถาม
ลูกที่เดินทางมาด้วยกันลูกของคนตายให้ข้อมูลตรงกันเลยนะ
บอกว่าพ่อกับแม่ผมไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนเลย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านผู้ใหญ่บ้าน
นายฉันอัครสกุลพินโย

นิสัยก็อ่อนน้อมถ่อมตนกับเพื่อนบ้าน
นานครั้งเนี่ยจะพาครอบครัวมาพักที่บ้านที่เพชรชบุรีเนี่ย
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกเลย
ว่าจะก่อเหตุขึ้นอันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะ
ส่วนศพของนางอารีทางญาติก็จะเอาศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาตะเครา
ที่ตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลมที่เพชรบุรี

ญาติจะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองชุมแสง
ที่ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายาง
เป็นบ้านเกิดของดาบตำรวจอำนาจนะคะ